คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการบอกว่าเป็นอดีตทหาร
ก็ไม่น่าจะทำแบบนี้ใช้เอกสารปลอมจะไปเหมือนใบ
ไปหลอกขอเช่ารถหรูที่เต็นท์รถและโดนไปหลายเต็นท์ด้วย
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะเรื่องนี้ใครที่เป็นพวกเจ้าของเต้นรถต่าง
เขาเอาเอกสารของเขาเนี่ยแต่มันปลอมทั้งหมด
ไปเช่ารถหรูหลังจากนั้นทำไมรู้ไหม
เอาไงคะ เอารถไปขายเต็นท์อื่นเลย เอาไปขายเลยจ้ะ
นะดูเรื่องนี้คุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวให้ดูคลิป

คืออย่างนี้เอารถผมไปหลายคันแล้ว
เช่านี่เหรอ เช่า นะ แล้วก็แล้วก็ผมบอกแล้วว่า
ให้ไปทำร้านอื่นก็ได้ไม่ต้องรถผม

ไม่ได้หมุนก่อนไงเช่าไปเขาเขาให้ผู้หญิงมาเช่า

ไม่ได้นี่ให้ผู้หญิงมารับให้ผู้หญิงมารับ

จะจะปลอมแปลงว่าเป็นเจ้าของรถแล้วไปจำนำกับเต็นท์รถ

เนี่ยรูปเขามันไม่ถูกต้องอะเนี่ยผมจะเอาปลอมแปลงด้วยอะ
พอผมบอกพี่บอกระโบ๊ทพี่ขอให้หยุดนะหยุดเล่นรถร้านพี่

จ่ายไม่จ่ายก็ได้ขอคืนไม่ต้องจ่ายก็ได้
มันไม่ได้แล้วอย่างนี้มันปลอมแปลงเอกสารราชการแล้วทำให้ผมเดือดร้อน
อุ้ยผู้เสียหายอะ พี่เจ้าของเต็นท์รถนั่นแหละ ค่ะ
ยืนพูดคุยต่อรองโอ้โหไปทำเขาหลายรอบแล้วอะ
เช่ารถเข้าไปคุณผู้ชมเชื่อไหมเนี่ยมูลค่าความเสียหายเนี่ย
กว่าเจ็ดสิบล้านเลยนะนะคะผู้เสียหายเขาบันทึกคลิปนี้เอาไว้ตอนที่เขาไปพูดคุย
กับตัวผู้ก่อเหตุนี่แหละค่ะได้ยินเสียงเขาพูดแล้วแหละ
เขาชื่อเล่นชื่อในโบ๊ทนะคะอายุยี่สิบหกปี
หรือว่านายเจษดาหรือนายกิจชะนนเนี่ยไม่รู้จะชื่อไหนกันแน่
นะเจ้าตัวเอารถเช่าเนี่ยของเต็นต์รถนะคะ
เอาไปจำนำแล้วก็มีเอาไปขายด้วยมีเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารด้วยนะคะ
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามก็รับแจ้งเหตุจากผู้เสียหายหลายรายเลย
ทำการสืบสวนสอบสวนติดตามพฤติกรรมของนายโบ๊ทเนี่ยแหละค่ะ
ก็ได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดตอนที่ในโบ๊ทขับรถของกลางไปตามจุดต่าง
ไปจับตัวได้ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่เขตสวนหลวงนะคะ
นำตัวมาสอบสวนพบว่าตัวเขาเองก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาล
โอ้โหสารทหารกรุงเทพในคดีช่อกงมาก่อนแล้วด้วยนะ
มีหมายจับด้วยอะค่ะทีนี้ทางด้านของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านเปิดเผยแบบนี้นะ
เอาจริงเรื่องนี้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
มีผู้เสียหายนะคะที่เป็นบริษัทรถเช่าและบริษัทเต็นท์รถสามรายด้วยกัน
ไปทำเรื่องร้องทุกข์กับตำรวจกองปราบว่าถูกตัวในบัวผู้ต้องหา
ทำทีเหมือนจะมาขอเช่ารถหรูอ้างว่าอะไร
อ้างว่าจะเช่าไปให้ผู้บังคับบัญชาใช้งาน อ่าอันนี้มันมีกล้องวงจรปิดที่เจ้าตัวเนี่ย ค่ะ
เหมือนขี่รถออกไปอะนะคะแล้วทีนี้เขาก็บ่ายเบี่ยง
พอเอาไปได้เขาบ่ายเบี่ยงเขาก็ไม่คืนรถติดต่อไม่ได้
ผู้เสียหายหลายรายพยายามติดตามรถจนสรุปหลายคนไปพบว่ารถถูกนำไปจำนำกับนายทุน
และยังมีบางคันที่เอาไปขายต่อด้วย ทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะ อืม
ตัวผู้เสียหายเนี่ยหนึ่งในเนี่ยเต็นท์รถเนี่ยเขาบอกว่าเขาเริ่มสงสัย
เขาก็ไม่ได้ปล่อยรถให้เช่าเนี่ยอะทีนี้เขาบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ย
จะหาเพื่อนหรือคนรู้จักพอไม่ให้เขาเช่าไม่ให้ในโบเช่า
เขาเอาเพื่อนหรือคนรู้จักไปเช่าแทนใช่พี่ปอเอาไปเช่าแทน
แล้วรู้ไหมเขาบอกว่าแล้วหลังจากนั้นเอาไปขาย
รวมรถหรู สิบสอง คัน มูลค่าความเสียหาย เจ็ดสิบหก ล้านค่ะ โอ้โฮ
คุณผู้ชมคะตรวจสอบทุกครั้งที่เขาเอารถไปหลอกเช่าไปจำนำหรือเอาไปขายเนี่ย
จะเอาภาพของตัวในโบ๊ทเองไปใช้วิธีการตัดต่อลงในข้อมูลบัตรประชาชนของคนอื่นๆ
เพื่อให้มันไปตรงกับข้อมูลของรถคันนั้น ถามเงินน่ะเอาไปทำอะไรอะ ค่ะ
เอาไปใช้จ่ายส่วนตัวและไปพบว่ามีเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่าสองร้อย สองร้อย
ล้านบาทเลยนะแต่ละคันที่เขายืนดูสิเนี่ย รถหรูทั้งนั้น
รถหรูราคาเป็นสิบล้านนะ แล้วก็จะมีบางทีเอาเงินไปเคลียร์ให้กับเต็นท์ ค่ะ
พบว่าก่อเหตุต่อเนื่องหลายพื้นที่เสียหายเป็นร้อยล้านบาทนะคะผู้เสียหายในจำนวนมาก
ตอนนี้มีหมายจับสามหมายไปแล้วคือศาลทหารกรุงเทพค่ะของวันที่หกมิถุนายน
โอ้โหหลอกเพื่อนในค่ายเดียวกันไปร่วมลงทุนหุ้นกู้บริษัท
อันนี้เป็นเรื่องของคดีฉ้อโกง มีผู้เสียหายไป ยี่สิบเอ็ด ราย อ่า
ตอนนี้เอาจริงๆนะตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ต้นสังกัดเขามีคำสั่งให้ออกจากราชการไปแล้ว อ๋อ
และยังไปพบหมายจับสารอาญาพระขนงอีก

และหมายจับศาลแขวงเชียงใหม่ข้อหาช่อโอ้โหช่อโกง

พี่ทำอะไรโอ้โหหมายจับพี่เพียบเลยอะ
เจ้าตัวยังให้การปฏิเสธ

กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
จะทำมาได้เยอะขนาดนี้สิดู